ในช่วงของเราช่วง เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลกวันนี้ อา
จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดตะเคียน
ที่จังหวัดนนทบุรีว่ากันว่า
ใครที่มีโอกาสไปไหว้พระไปเที่ยวที่วัดแห่งนี้
จากจะทำบุญไหว้พระชมตลาดน้ำแล้วนะครับ
อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้คือการไปเซลฟี่

ติมากรรมที่ไม่เหมือนที่ไหน

เราก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเซลฟี่อย่างไร

ตามคุณอรพันธ์ขันทองคำไปดูเลยนะครับ
ในช่วงของ เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลกครับ
ปกติแล้วนะคะ เวลาเข้าวัดเรามักจะพบเห็นรูปปั้นยักษ์ยืนแยกเขี้ยวถือกระบองใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่วัดตะเคียนจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ค่ะ
ดูสิคะกำลังยืนเก๊กท่าอยู่หน้าโบสถ์
แหม่นึกว่าหลุดออกมาจากภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
เหล่าหุ่นยนต์สีสันสดใสที่ตั้งโดดเด่นสะดุดตาอยู่ลานข้างโบสถ์ภายในวัดตะเคียนตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
โดยการนำชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์และรถจักรยานยนต์หลายชนิด
นำมาประกอบเป็นอวัยวะต่าง
แขนสร้างจากล้อขยับและหมุนเล่นได้ด้วยนะคะ
ข้างกันนั้นค่ะยังมีสิ่งประดิษฐ์จากชิ้นส่วนเหล็ก
ที่ใครเห็นเป็นต้องอยากลองขึ้นไปนั่ง
กลายเป็นจุดสนใจให้ผู้ที่เดินทางเข้าวัดต้องแวะถ่ายรูปเก็บไว้ทุกคน
โดยเฉพาะเด็กๆที่ดูตื่นเต้นดีใจและชื่นชอบเป็นพิเศษ
มีอะไรอย่างนี้เขาก็บอกพอกลับไปที่บ้านเขาก็จะไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ส่วนวัยรุ่นกลุ่มนี้เพิ่งเคยมาที่วัดตะเคียนเป็นครั้งแรก
บอกว่าเมื่อเห็นหุ่นยนต์ตัวเบอร์เริ่มตั้งอยู่ในวัดแทนรูปยักษ์ทั่วไป
ถึงกับเก็บอาการไว้ไม่อยู่ตื่นเต้นไปตามๆกัน
ไม่น่าเบื่อที่จะเข้ามาแบบแค่ฟังเทศอะไรประมาณนี้
มีแต่แบบพระพุทธรูปมีหุ่นยนต์ให้แบบมาถ่ายรูปดึงเด็กเข้ามา
มากับผู้ใหญ่แม่มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยอะไรอย่างนี้
เหมือนกับว่าเขาก็อยากมาวัดกับผู้ใหญ่มากขึ้น
ทั้งหมดนี้เป็นกุศโลบายของพระครูสมุสงบกิติยาโนเจ้าอาวาสวัด
ที่ต้องการดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้หันมาใส่ใจเข้าวัดกันมากขึ้นค่ะ
แฝงคติธรรมให้ข้อคิดแม้เศษเหล็กยังมีค่าได้
ไม่ต่างจากคนหากถูกขัดเกลาด้วยธรรมะ
จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ได้เช่นกัน
เมื่อเด็กเข้าวัดมันจะด้วย Transformer อะไรก็แล้วแต่
แต่เด็กเข้าวัดดีไหมครับถามว่าก็ดี
นั่นคือแนวความคิดที่เด็กให้เด็กใกล้ชิด
พุทธศาสนาถึงจะท่องนโมไม่ได้แต่เขาก็เข้าวัด
แล้วก็ซึมซับไปทีละน้อยทีละน้อย
ที่ท่านนำ Transformer เข้ามาท่านดูว่า
ขยะ ขยะยังมีคุณค่าเอามาทำเป็นหุ่นได้
ให้คนไปถ่ายรูปแล้วคนอย่างเราอะครับ
คนอย่างพวกโยมทั่วไป อา อาจจะ เปรียบเปยไปว่า
ขยะยังมีคุณค่ามันทำให้มีคุณค่าได้
คนที่เข้ามาในวัดก็ควรจะมีคุณค่าเหมือนนางขยะ
ที่ยืนโพสต์ท่ากระชากใจวัยรุ่น

เจ้าหนุมานตัวนี้นะคะ ดูสิคะกำลังยืนถือกีตาร์เป็นชาวร็อกเลยละค่ะ
ซึ่งก็เรียกเสียงชัตเตอร์จากผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ไม่น้อยเลยละค่ะ
รูปปั้นสัตว์ในหิมพานถูกออกแบบให้เป็นนักดนตรีทั้งเล่นกีตาร์ตีกลอง
เป่าแซกโซโฟน รวมถึงหุ่นปูนปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ
ก็ถูกปั้นให้แตกต่างจากที่อื่น ดูแล้วไม่น่ากลัวไม่เคร่งครึ้ม
อย่างยักษ์ตนนี้ค่ะถือไอโฟนคล้องกล้องถ่ายรูปซะด้วย
แหม่อินเทรนด์ไม่แพ้วัยรุ่นยุคปัจจุบันเลยแหละ
ถ้าเกิดเรามองเรื่องยักษ์มันทุกคนกลัวหมดนะครับ
ใช่ไหมครับถือกระบองเขี้ยวใหญ่ๆเด็กมาเด็กก็ร้องแล้วครับ
ก็เลยเปลี่ยนแนวความคิดว่าเป็นแนวแฟนซี
เป็นแนวที่ใครเห็นแล้วใครก็ยิ้ม
เห็นยักษ์แล้วอยากถ่ายรูปอะครับ
วัดตะเคียนเดิมทีเป็นวัดร้าง
ก่อนจะพัฒนาจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อันดับต้นๆของจังหวัดนนทบุรี

ดึงดูดให้คนเข้ามาไหว้พระทำบุญแล้ว
ยังแฝงไปด้วยคำสอนของหลักพระพุทธศาสนา
ที่เพียงเห็นหุ่นรูปปั้นต่างๆ
ก็สามารถเข้าใจได้โดยง่าย
ดังที่ว่าดวงตาเห็นธรรมยังไงล่ะคะ
อรพันธ์ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน